รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นศิลปินไทยเลือดใหม่
ที่นอกจากจะดังในประเทศแล้วนะฮะตอนนี้เขาโด่งดังไกลถึงระดับโลกเลยพี่
ถูกต้องนะครับนอกจากฝีไม้ลายมือในการแสดงบนเวทีแล้วนะครับ
จะอยู่ในระดับหาตัวจับยากเลยเนี่ยนะฮะเขาคนนี้ยังมีความเชื่อนะครับ
รวมถึงเรื่องราวมูเตลูอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เอาละครับขอต้อนรับนะฮะคุณเก่งทัชยะครับเชิญครับ
ไปให้สุดแรงเปล่งพลังของตนให้ร้อนแรงหยิบตัวตนของตน
มาแสดงเป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปล
งภูมิใจดีที่เกิด
ช่วยผลักดันให้ก้าวไป สักชีวิตสร้าง
เป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลก
โอ้

สุดแรง จงตะโกนร้องไปให้สุดแรง เปล่งพลังของตนให้ร้อนแรง เปล่งพลังของตนให้ร้อนแรง หยิบ
ต้นของต้นมาแสดง หยิบต้นต้นของต้นมาแสดง เป็น

ง เป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ภูมิใจดีที่เกิดมาเป็นตัวฉัน
มีแรงฝันช่วยผลักดันให้ก้าวไป
สักชีวิตสร้างอะไรไว้ก่อนตาย
และจะไม่มีวันเสียใจ โอ้ โห โห โห

ฉันเป็นฉันมันคงดังภูผา

เสียงของฉันจะยังคงกูร้อง
ทวงทำนองที่ตัวฉันนั้นมั่นใจ

ยใจ โอ้โห โอ้โห เฮ้
ไฮยา
นานา นานานานานานา
ลาลาลาลาเฮ้
ทวงคำนองที่ตัวฉันนั้นมั่นใจ

เปล่งพลังของตนให้ร้อนแรง
จิตตัวตนของตนมันแสดง
เป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง

พ่อครับ ใส่หมวกด้วยนะ
คุณเก่งนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นศิลปินร่วมสมัยนะฮะ
ที่เรียกว่าดังมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ
ถ้าจะให้พูดถึงโชว์ที่เพิ่งจบไปนี่คือโชว์อะไรฮะ

ให้เราปลุกใจของเราให้กล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง

จะได้เข้ากับมูไนท์ครับลึกลับไหมฮะ

จริงแล้วตอนนี้คุณเป็นศิลปินไทยร่วมสมัยที่ต้องยอมรับล่ะ

ไปประกวดรายการระดับโลก
รางวัลที่คว้ามาทั้งหมด มีสิบสี่เหรียญทองห้าเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง
ษห้าโลรางวัลครับ จากหนึ่งจากหนึ่งรายการ ใช่ครับผม จากหนึ่ง รายการเนี่ยที่ โอ้โหนะฮะเห็นว่าช่วงที่ไปแข่งขันในรายการนี้เนี่ย ที่บ้านคุณเองกลับมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
พ่อเล่าให้ฟังว่ามีเพิ่งมาทำรังที่บ้าน

วันนั้นที่ลูกไปประกวดระดับโลก

ช่วงนั้นมันฝนมันตกเยอะครับ
แล้วก็เก่งก็ไปไอ้
พึ่งอะอยู่ๆพึ่งก็มาทำรังเลย

ก็บอกว่าผึ้งหลวงเนี่ยทำมาทำรังที่บ้านมันจะได้

ถึงใบสุดท้ายแล้วก็เขาก็ไปเลย
เพราะว่าอยู่วันสุดท้ายว่าผมแข่งเสร็จ

คุณกำลังจะบอกว่าในระหว่างที่คุณไปอยู่เมืองนอก

จนรังเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น

จนวันน้องประกวดเสร็จได้รางวัลได้เหรียญได้โล่ได้แชมป์อะไรกลับมา

แต่ผมกลับมาก็ช่วงนั้นก็เหนื่อยก็กลับมา

แต่ถ้าสมมุติตามความเชื่อที่เขาเล่ากันนะพี่หนุ่ม
พวกนี้เวลาพึ่งมาอย่าไปไล่เขา
ให้เขาอยู่ไปซะถ้าเป็นพึ่งหลวงเนาะ อืม
ช่วงเวลาโชคดีคือช่วงที่เขามาทำรังขึ้นไปเรื่อยนี่แหละฮะ

ไม่ต้องครับ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ
เห็นบอกว่างานของคุณเองก็มากขึ้นตามไปด้วยถูกไหมฮะ

จริงพอกลับมาแล้วก็เดินสายตลอดเลยครับ
สำหรับผมผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่

เป็นการเปลี่ยนชีวิตใช่คุณกำลังจะบอกอย่างนั้น ใช่ครับ
จากการที่เพิ่งมาทำรังส่วนหนึ่งแล้ว
อาจจะเป็นสัญลักษณ์มาบอกคุณมาเป็นสัญญาณบอกคุณว่าดวงจะเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่ครับ จนทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้น
แต่ทุกครั้งที่คุณโชว์เราจะเห็นว่าเฮ้ยคุณเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง
เวลาพูดคุยกับคุณกับเวลาที่คุณแสดงเนี่ย มันต่างกัน
ต่างกันคนละคนเลยคุณต้องไหว้ครูทุกครั้ง
ใช่ครับจริงตอนที่ไปแข่งก็ไหว้ครูนะครับ
เราก็จัดพิธีกรรมของเราเป็นตั้งเสียงครูที่เราไปเป็นเสียงทศกัณฐ์
แล้วก็ตั้งของที่เราจะใช้ออนสเตจทุกอย่างเอาเสื้อผ้ามาวางไว้
แล้วก็นำผลไม้ตอนนั้นไปอเมริกาก็มีไม่กี่อย่างที่ที่เราพอทำได้ก็
หากล้วยหาอะไรมาไหว้แล้วก็ทำพิธีก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์

เป็นครูบาอาจารย์ในแง่ของดนตรีดนตรีไทยก็พระพิคเนต

เวลาเขาเชิญผมไปเล่นเนี่ยผมก็ทำพิธีของตัวเองทำกระวงหลังเวทีก็ไหว้
ก็จะมีบางที่ที่แรงหน่อยเช่นแบบเชียงคานภูเรือที่ที่เป็นโซนภูเขา
เคยไหว้แล้วจุดบุหรี่ไม่ทันหมดเลยพี่
จุดบุหรี่ปุ๊บแล้ววางไว้กำลังจะไหว้วุ๊ดเลยเนี่ย

เหมือนเขาดูดแบบว่าดูดแบบว่าหมดมวลเลยอะ

แล้วเรื่องราวของการขอสิริมงคลไปไหว้พระไปคุณชอบไหม?

ส่วนใหญ่ก็จะไปอยุธยาครับเขาเรียกว่าวัดเยอะ ดี อืม
แล้วผมก็ชอบไปทำบุญเก้าวัดหรือว่าสิบแปดวัดอะไร

คุณรู้ไหมฮะว่าหลังจากตรุษจีนมานี่
เคยไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดบ้างไหม

ปีมะโรงต้องไปไหว้ที่ไหนคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย

พระธาตุประจำปีนะฮะเกิดของคุณเนี่ยนะฮะคือพระเจดีย์ธาตุวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่านอกจากจะมีพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมโรงแล้วนะครับ
ที่นี่ยังมีพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่ง

ซึ่งการได้ไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดนั้นนะฮะ

ทำให้อายุของเราเนี่ยยืนยาว

เป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตตัวเราเองด้วย ถูกต้องนะครับซึ่งเรานะฮะ
ควรจะต้องไปกราบพระธาตุประจำปีเกิดให้ได้อย่างน้อยเนี่ยนะฮะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับและยิ่งได้ไปไหว้ตอนปีใหม่นะครับ
ก็จะสามารถช่วยเสริมดวงเสริมมงคลเราด้วย ถูกต้องคุณเก่งฟังแล้ว
อยากไปไหม ท่าน ผู้ชมนะฮะจริงๆแล้ว อยากครับ
ตอนนี้เราไปทำบุญไหว้พระธาตุประจำปีเกิดได้แบบสะดวก
กับสายการบินแอร์เอเชียครับบินคุ้มคุณภาพครบ
ครอบคลุมเส้นทางบินมากที่สุดในประเทศไทยและที่สำคัญ
มีบินตรงไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดเกือบครบทุกที่อีกด้วยพี่
และที่พิเศษนะครับเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับรายการ
มูไนท์ของเรานะฮะและแอร์เอเชียที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ
เราจะมอบตัวเครื่องบินนะฮะไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ
ให้ได้ไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดนะครับเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลนะครับ
โชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้เราจะมอบให้คุณเก่งเนี่ย
สองที่นั่งเก่งไปไหว้ก่อนเลยไหว้ไปไหว้ก่อน
และที่สำคัญนะครับเราจะมอบให้กับแฟนรายการ
มูไนท์ด้วยนะฮะสิบรางวัลรางวัลละสองที่นั่ง
มูไนท์ท่านไหนนะฮะอยากได้ตัวเครื่องบินแอร์เอเชียฟรี
บินไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดกับแอร์เอเชียบอกเลยว่า
วันนี้คุณต้องตั้งใจดูเทปของคุณเก่งให้ดี
เพราะท้ายรายการเราจะมีคำถามให้ร่วมสนุกชิงรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่
รางวัลรางวัลละสองที่นั่งให้กับท่านผู้ชม
แต่ตอนนี้เราให้คุณเก่งไปไหว้พระธาตุประจำปี
นะฮะเรามีตัวเครื่องบินนะครับที่จะให้คุณเก่งนะครับ
ซึ่งตัวเครื่องบินที่มอบให้เนี่ยนะครับคุณเก่งสามารถเลือกวันแล้วก็เวลาที่จะไปได้เองตลอดเวลานะครับ
เพราะแอร์เอเชียนะครับบินตรงเชียงใหม่ถึงวันละ สิบสาม เที่ยวบิน
เลือกเอาเลยนะครับจะบินเวลาไหนเมื่อไหร่ยังไงตามใจคุณเลย
ขอบคุณครับ นะฮะมอบให้เลย ไปไหว้พระธาตุ
จำปีเกิดแต่ขอบอกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ดูเป็นคนที่ทันสมัย ผมถือไว้ให้ก่อน
จะมูขนาดไหนช่วงหน้ากลับมามูกันต่อกับมูไนท์ฮะ
เวลาคุณไปที่ไหนจะมีคนทักคุณบอกว่า มีเทพอยู่ด้วยนะ
แล้วก็ตื่นขึ้นมากลางคืนลืมตาขึ้นมา
แล้วก็เห็นตรงปลายเตียงอีกฝั่งหนึ่ง

ติดเพดานแบบนี้เลยเงาดำ

วาดรูปเสริมพลังให้ลูกชาย
แล้วอันนี้ ทำให้คุณเก่งได้ที่หนึ่งด้วย
พ่อวาดรูปนี้แล้วก็เราเอาไปไว้หน้าบ้านเลย
ก็เงินเข้าเป็นล้านแบบเข้า